ที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เปรูตอนนี้เผชิญกับภัยธรรมชาติอยู่ก็คือปัญหาน้ำท่วม
อย่างที่บอกน้ำท่วมไปประชาชนเนี่ยก็เดือดร้อนอยู่แล้วล่ะ

เขาก็ไม่สามารถอำนวยความสะดวกตัวเองได้มากเท่ามนุษย์

คุณผู้ชมดูจากกระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงมาก
แล้วก็นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องพยายามสุดวิถีทาง

คือนั่งอยู่ตัวเดียวแล้วก็แบบรอความช่วยเหลือ

ยก็คงจะสู้แรงได้ไม่เท่าคนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเปรูก็ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเลยล่ะ
เหตุการณ์เนี่ยก็คือน้ำที่ไหลเชี่ยวขนาดนี้เนี่ยเป็นผลจากน้ำท่วมนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องการไปช่วยสุนัข

คือก็ต้องใช้เชือกลากเขากันขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เขาหลุดไปตามกระแสน้ำนะคะ
จากภาพอย่างที่บอกว่าสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ถูกคลื่นซัดไปหลายครั้งเลยนะ
คือเดินอยู่ก็ล้มเดินอยู่ก็ล้ม

แต่สุดท้ายก็สามารถใช้เชือกผูกเป็นห่วงไปคล้องเจ้าสุนัขสีดำตัวนี้
แล้วก็ลากมันผ่านข้ามแม่น้ำที่เราเห็นเหมือนจะจมน้ำ
ผ่านเข้ามาช่วยขึ้นฝั่งได้สำเร็จค่ะ
แล้วก็รีบนำมันส่งโรงพยาบาลสัตว์ทันที
รายงานบอกว่าเจ้าดำตัวเมื่อสักครู่นี้ปลอดภัยดีนะคะ

ซึ่งก็เป็นผลกระทบมาจากปรากฏการณ์เอลนิโย
ซึ่งเปรูบอกว่าน้ำท่วมปีนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ
ส่วนอีกกว่า ห้าพัน คนก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกัน
บ้านเรือนเกือบหกร้อยหลังพังเสียหายแล้วนะคะ